พูดถึงคุณลีเดียสรรรัสรวมถึงคุณแมททิวสามีเนี่ยเป็นกลุ่มแรกเลย
ประชาชนระมัดระวังตัวเองมากขึ้น
ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วยังไม่ได้ออกมาเลย

ซึ่งคุณลีเดียสรรรัสเนี่ยยังคงโพสต์นะคะ
เฟซบุ๊กโพสต์ไอจีรวมถึงไลฟ์ไอจี
อัปเดตอาการต่างพูดคุยสื่อสารกับคนนอก
ด้านนอกโรงพยาบาลให้เข้าใจมากขึ้น
ซึ่งล่าสุดค่ะเธอได้สื่อสารเรื่องราวออกมา
เธอบอกว่าจริงแล้วการที่ติดโควิด สิบเก้
มันเป็นเรื่องที่โชคร้ายแหละแต่มันก็ยังมีมุมบวก
พยายามมองทุกอย่างให้เป็นมุมบวก
อย่างแรกเลยเธอบอกว่าครอบครัวไม่มีใครติด
ลูกทั้งสองคนไม่มีใครติดโควิด
ตลอดเวลาที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเดมี่ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กเนี่ย
กินนมแม่ที่เธอสต๊อกเอาไว้
เธอบอกว่ามองมุมดีหลายด้านเลย
ตอนนี้คุณลีเดียต้องทำแบบนั้นเนี่ยนะคะ
โชคดีโชคดีหลายข้อเลยนะเธอแจกแจงแบบนี้
โชคดีที่หยุดให้นมลูกตั้งแต่ลูกหกเดือน
โชคดีที่ร่างกายหยุดผลิตน้ำนมก่อนติดเชื้อ
โชคดีที่สามีรีบไปตรวจเชื้อและพบเชื้อเร็ว

มีโรงพยาบาลที่มีมาตรการรักษาดีกว่าหลายประเทศ
และบุคลากรทางการแพทย์ที่เก่งสู้เพื่อทุกคน
โชคดีที่พบเชื้อลงปอดเร็วก่อนจะลามไปที่ปอดเยอะ
โชคดีที่พวกเราส่วนมากร่วมกันลดการแพร่ระบาด
ทำให้ตอนนี้โรงพยาบาลและหมอรับมือไหว
ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากแต่ก็ยังมีหวังที่จะเอาชนะโควิดได้
ตอนนี้ลำบากกันทุกคนแต่การร่วมมือสู้ไปด้วยกัน
และการเข้าใจกันจะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ในที่สุดนะคะ
เห็นด้วยนะคะกับคุณลีเดียนะคะเกี่ยวกับความโชคดี
เกี่ยวกับเรื่องของมุมบวกอยากให้มองมุมบวกไปพร้อมกัน
กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ถ้าเกิดว่าใจเราดีเนี่ยร่างกายเราก็จะดีไปด้วย
ส่งกำลังใจให้กันและกันเยอะนะคะ